ผู้ชมครับทีแรกเขาเห็นคลิปกันก็เอ๊ะทำคอนเทนต์หรือเปล่า

ไปมาเนี่ยเออมันเกิดขึ้นจริงนะ
คือเราเคยมีข่าวเรื่องผู้ชายที่เขามีเมียหลายคนเนี่ยมาหลายกรณีนะ
แต่ส่วนมากก็จะตกลงปรองดองกันได้
แต่ผู้ชายคนนี้เขามีสี่เมีย ตกลงกันไม่ได้นะฮะ
คือความจริงก็ตกลงกันได้แต่ว่ามันตกลงกันด้วยความไม่เข้าใจ

ล่าสุดที่เกิดเหตุแล้วเป็นคลิปแล้วถูกเผยแพร่ออกมาเนี่ย
ผู้ชายคนนี้พาเมียคนล่าสุดคนที่สี่มาหาเมียคนที่หนึ่ง

คือว่า จะใช้ชีวิตร่วมกันสามคนผัวเมียอย่างนี้เหรอ มันใช้ชีวิตร่วมกันแบบนี้ได้พี่ไม่ได้ว่าเพราะต่างคนต่างทำงานอยู่แล้ว อ่านี่เสื้อเหลืองนั่นคือพี่ชายของเสื้อเขียวนะฮะ
พี่ชายของออฟพ่อขุนแผนนั่นนั่งพิงเสาอยู่นั่น
เมียคนล่าสุด คนสุดท้องคนที่
ส่วนเสื้อขาวนั่นคนที่หนึ่งเมียคนที่หนึ่งเมียคนโตนะฮะ
ปัญหาก็คือว่า เขาเพิ่งรู้กันว่าเอ้า มีเมียอีกแล้วเหรอ

แล้วคนที่สี่เนี่ยเขาก็เพิ่งรู้ว่าเอ้า ออฟเนี่ยเสื้อเขียวเนี่ย

แล้วพามาที่บ้านมาให้เจอกันนะพี่ชายก็เลยต้องมาเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยให้
โอ้โหแล้วมันก็มีคลิปนี้เผยแพร่ออกมานะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เสื้อเขียวนะเสื้อขาวนี่ชื่อโรสนะครับ
เป็นภรรยาคนแรกนะคนที่สี่เนี่ยคือน้องตานเสื้อดำนะ
พี่ชายเขาชื่อดวงนะเสื้อเหลืองนะครับเราทำลูกศรชี้ไว้ให้หมดแล้วนะครับ
ฟเนี่ยพาเมียคนที่สี่นะมาเจอเมียคนที่หนึ่งนะครับ
แล้วทีนี้ทั้งคู่เขาก็ต่างไม่รู้ว่าออฟเนี่ยมีเมีย

คือคนที่สี่เนี่ยไม่รู้ว่าออฟเนี่ยมีเมียแล้ว ส่วนคนที่หนึ่งก็ไม่รู้ว่ามีอีกแล้วเหรอ
เพราะมันมีคนที่สองกับคนที่สามขั้นกลางอยู่ด้วยไง
แต่มันจะตกลงกันง่ายเหรอเรื่องแบบนี้พี่อุ๋ย
จะตกลงยังไงเนี่ยคือพี่ชายมานั่งพี่ชายยังนี่ถึงขั้นหันหน้าเบือนหน้าหนียังมีเลย
บอกยังไงตกลงรักทั้งสองคนเลยเหรอ แล้วจะเอายังไงกันดี เอาลองดูต่อนะฮะ
เข้ามาคุยกันสองคนเนี่ย เมียหนึ่งนี่ป้าบเข้าไปเลย นู่น
เมียสี่ก็อยู่ตรงนี้นั่งพิงเสาอยู่
ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมนะฮะบอกไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้

โอ้โหนี่อย่างที่เห็นนะเขาก็เพียพากันเข้าไปนะ
ทีแรกเราเอ๊ะทำคอนเทนต์หรือเปล่า ค่ะ หรือมันยังไงกันนะครับ
เราก็เลยตามหาจนเจอนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณอัพจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานี่ออฟนะฮะ
จักริดวัยยี่สิบเจ็ดปีหรือว่าออฟนะครับ
เขาก็มานั่งคุยกับเราเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
พร้อมกับโชว์เครื่องรางของขลังที่พกติดตัวไว้
คือตะกรุดขุนแผน ถามว่าได้มาจากใคร
ออฟบอกก็ได้มาจากพี่ผมนั่นแหละ

ที่มาช่วยเคลียร์นี่ยังไม่ได้ถามพี่ดวงว่ายังไง
นี่ออฟบอกห้อยเอาไว้ติดตัวตลอดนี่ฮะ
คือออฟเนี่ยบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ตามคลิปที่ว่าพี่ชายมานั่งเคลียร์นะ
แล้วเคลียร์ไม่ได้แล้วเขาก็ถูกเมียหนึ่งเพี้ยเข้าไปทีนึงเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยคือก่อนอื่นเนี่ยมันเริ่มต้นจากเขานั่งดื่มสังสรรค์อยู่กับเพื่อนก่อน
รวมทั้งโรสก็คือนี่ฮะ เสื้อขาวเนี่ยเมียคนที่หนึ่งด้วย
ทีนี้ออฟบอกพอดื่มกันไปแล้วเนี่ยผมเมา
เมาแล้วมันแม่ มันอยากจะบอกความจริงกับเมียคนที่หนึ่ง
ว่าตอนนี้พี่มีอีกคนนึงแล้วนะคนที่สี่ ค่ะ
ก็เลยโทรเรียกตานนะให้มาหาที่บ้าน
ตานก็มาไงเพราะตานเขาก็นึกว่าออฟเนี่ยมีเขาคนเดียว
พอมาถึงเนี่ยฮะ ออฟก็แนะนำเลย อ่านี่เมียพี่นะคนนี้ก็เมียพี่นะ
มันก็เลยเป็นเรื่องเลยนะฮะ แล้วก็มีเนี่ยพี่ชายเขาเนี่ยฮะ
มานั่งเคลียร์ให้แบบนั้นแบบนี้เจรจากันอยู่สี่ชั่วโมงกว่า
สุดท้ายเนี่ยถึงยอมสงบศึกกันได้นะ คือยอมสงบศึกกัน
นี่ไม่ใช่ว่าจะปรองดองแล้วอยู่บ้านหลังเดียวกันนะ
คือเอาเป็นว่าต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันไปอยู่ไม่ต้องมาเจอกันอีก
นี่นะทีนี้ปัญหาเนี่ยมันยังไม่จบตรงนั้น
เพราะอย่างโรสเนี่ยเขารู้ว่าอันนี้คือคนที่สี่ที่ที่ออฟพามาแนะนำใช่ไหม
แต่ออฟบอก ผมเนี่ย ต้องไปบอกกับตานเพิ่มอีกว่าพี่ไม่ได้มีแค่โรสนะ
พี่มีอีกสอง คือดรีมกับน้ำ ค่ะ ซึ่งตานคือคนที่สี่
แล้วคนที่สองคนที่สามคือท้องเหรอคะ?
ใช่ฮะคือนี่ออฟก็บอกกับเรานะโรสคือคนที่หนึ่งนะที่อยู่ในคลิปนะ
เพิ่งอายุยี่สิบเอ็ดแต่คบหากันมาสองปีนะฮะ
ส่วนคนที่สองเนี่ยคือดรีมอายุยี่สิบเจ็ดคบมาห้าเดือนตอนนี้ท้องหนึ่งเดือน
คนที่สามคือน้ำนะน้ำนี่อายุยี่สิบหกนะครับ
นี่นะดรีมนี่ต้องเป็นเพิ่งคบมาห้าเดือนนี่ดรีมน่าจะเป็นคนที่สามมั้ง
นั่นน่ะสิช่วงเวลานี้อาจจะสลับกันนิดนึง
แล้วแล้วก็คนที่สี่นี่คือคือตาน ตานนี่เพิ่งสี่เดือน คือเพิ่งคบกับดีมได้ได้ห้าเดือนก็แสดงว่าหลังจากคบกับดีมได้เดือนหนึ่ง ก็ไปเจอตาลเลย ค่ะ ค่ะ

เนี่ยมันมันคาบเกี่ยวกันอย่างนี้หมดเลย ถามว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้ทำยังไงเนี่ยเขาไม่จับกันไม่ได้เลยเหรอมันอะไรยังไง
ออฟบอกว่าเขาจะให้เมียแต่ละคนเนี่ย รู้ว่าเขาอะ มีเมียหนึ่งคน
อย่างเช่นโรส ตอนแรกเนี่ยจะรู้ว่ามีดรีมแค่คนเดียวดรีมก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยมีแค่น้ำ อย่างเงี้ย
แล้วพอเขามาเจอตานคนที่สี่ใช่ไหมเขาก็กะว่าจะให้ตานรู้ว่าเขามีโรสแค่คนเดียว
คือไอ้คันจะบอกว่าพี่โสดหมดเลยเพิ่งยังไม่มีใครเขาก็แบบเดี๋ยวมันจะปิดไม่มิด
แค่ฟังก็ปวดหัวแทนแล้วอะพี่อุ๋ยแล้วจะอยู่ยังไงอะ
นี่พี่เล่าพี่ก็ปวดหัวนะพี่ก็ไม่ค่อยสันทัดนะเนี่ย คุณเขมสอนผมก็ลำบากใจเนี่ยผมก็เล่าผมก็งงไปหมดเลยเนี่ยว่าเขาใช้วิธียังไง โอ้ย
คือตัวออฟเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากอยู่กับทุกคนทั้งสี่คนเขาขาดใครไม่ได้ เดี๋ยวจะดูแลทุกคนให้แบบมีความสุขอย่างเท่าเทียมกันเลย
เอาอย่างนั้นเลย ออฟบอกว่าตัวเขาเนี่ยจะอยู่หลักกับโรสเมียคนที่หนึ่งที่บ้าน
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเขาจะจัดสรรเวลาไปหา ไม่ว่าจะไปหาใครเขาจะต้องกลับมานอนที่บ้านที่บ้านหลักคือที่โรสเมียคนที่หนึ่ง
แล้วเขาคงต้องทำงานให้หนักขึ้นเพราะตอนนี้มีเมียสี่คน ต้องหาเงินมาดูแลทุกคนให้มีความสุข ค่ะ
ถามว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเขาภูมิใจหรือเปล่า ออฟบอกกับเราว่าเขาไม่ได้ภูมิใจเลยนะเขารู้สึกอายด้วยซ้ำพอเป็นข่าวมาพอมีคลิปเผยแพร่ออกมา มันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลย
คือบางทีที่มีข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่มี เมียเยอะเนี่ยคือทุกคนเขาอยู่กันแบบเข้าใจใช่ไหมอ่าก็ว่ากันไปในครอบครัวเขาเขาอยู่ร่วมกันบ้านหลังเดียวกันยังมีใช่ไหม ค่ะ
แต่อย่างออฟเนี่ยเขาบอกเขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้ให้เกียรติผู้หญิงเลยโกหกคนนั้นโกหกคนนี้ เนี่ยฮะสุดท้ายเนี่ยมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นจนได้แต่ก็อย่างน้อยตอนนี้เขาบอกว่าก็ยังดีที่ว่าทุกคนก็ยอมกันตรงที่ว่าต่างคนต่างอยู่ แยกบ้านกันอยู่และยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่ได้สร้างคอนเทนต์
เอาตรงรับรับแบบว่ามันแมนแหละอาย อายถ้าเป็นไปได้ก็อยากอยู่แบบเฉยอยู่แบบปกติใช้ชีวิตปกติ
แต่ว่าตอนผมเป็นเป็นแผลอยู่ก่อนแล้วไงไปโดนวันนั้นโดนคล้ายๆปลายอะมันบวมไปเลยทีนี้ใช่ ครับผมตอนนี้ขอจบที่สี่คนพอละ คนที่ห้าคือ ใช่ ไม่พัก

คนของเรารับได้พอคนภายนอกมันคิดยังไงมองผมเห็นแก่ตัวมั่งมองด่ามั่งอะไรมั่ง

นี่นะฮะท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกิน
ส่วนเรื่องเจ้าชู้มันยังไงถึงเรียกเจ้าชู้อันนี้ผมก็ไม่รู้ ต้องไปถามอัพจิรยุทธ์บุญชู
ที่ไปทำข่าวเรื่องนี้ เขาบอกว่าถ้าเกิดเจ้าชู้ก็ต้องแบบบอกผู้หญิงทุกคนว่า
พร้อมใจที่จะมาอยู่ด้วยกันไหมก็ตรงไปตรงมากันเลยไหม แล้วก็ต้องทำให้เขาสามารถยอมรับ
ซึ่งกันและกันได้อยู่อย่างมีความสุขจริง ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดมันคือหลอกกัน
เพราะอย่างถ้าตามตามหลักของศาสนาอิสลามใช่ไหมที่ให้มีภรรยาได้สี่คน ทุกคนต้องยอมรับกัน อันนี้ต้องให้ทุกคนยอมรับนะคะ
เรามีแค่๑แล้วพยายามไม่พามาเจอกันสุดท้ายพอมีคนที่สี่จะพามาเจอคนที่๑
เขาก็ไม่อยากเห็นน้องเนี่ยทะเลาะกับบรรดาภรรยานะ

มากเพราะงานที่ทำอาชีพที่ทำเนี่ยคือเปิดร้านเหล้าอยู่แถวสุทธิศาล
ซึ่งเขาเห็นพฤติกรรมของน้องเขาเป็นประจำ
โอ้โหตอนไปที่ร้านผมนะ ประมาณเจ็ดแปดคนนะครับ

แต่อยู่ที่สี่คนครับเขามีเยอะจริง

แหมไม่ช่วยน้องเลย
แล้ว ก็จะช่วยอะไรยังก็เป็นคนให้ตะกรุดน้องไปเองตะกรุดขุนแผน

เวลาไปร้านเหล้าทีนี่แบบโอ้โหบอกเห็นพาไปทีนี่เป็น
เวียนกันมามากกว่านะแต่มันมากหน้าหลายตาเหลือเกิน
นี่ถามไปถามมา อัพจิรยุทธ์ก็เลยถามพี่ชายของออฟ

เหลืออีกสักอันไหมนี่โอ้โหท่านผู้ชมครับ
เอ้า ฟังทางโรสหน่อยนะฮะเมียคนแรกของออฟเลยนะฮะ
โรสนี่เธอเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปี
เธอบอกว่าเธอรู้มาตลอดว่าออฟเนี่ยเจ้าชู้มาก
ช่วงที่คบกับเธอเนี่ยเชื่อไหมที่จับได้เนี่ยออฟเนี่ย
ไปคุยกับผู้หญิงเนี่ยทีเดียวเนี่ยพร้อมกันสิบคน
ว่างเหรอคะสิบคน
คือว่างมากเหรอคะหรือยังไงอะ คุณโรสสวยมากด้วยนะ นั่นน่ะสิ
ใช่โรสบอกว่าเธอเนี่ยต้องตามไปแหกอกผู้หญิงเหล่านั้นมาทุกคน
ทุกครั้งที่จับได้มันก็แบบมีทั้งต้องคุยกันด้วยเหตุผล
มีทั้งต้องแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถหยุดความเจ้าชู้ของออฟได้
ล่าสุด ก็ตามคลิปนั่นแหละวันนั้นน่ะเพิ่งมารู้ว่าออฟเนี่ยมีเมียคนที่สี่
คือไอ้คนอื่นเล็กน้อยก็เลิกอะไรกันไปใช่ไหม
แต่ว่าไอ้แบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเธอบอกนี่มารู้อีกว่ามีคนที่สี่อีก
ทั้งที่มีสองสามอะไรอยู่เนี่ย มารู้วันนั้นเลยวันในคลิปเลย
ก็แน่นอนว่าสัญชาติยานของผู้หญิงยังไงมันก็รับไม่ได้
แต่สุดท้ายทำไมถึงยอมให้เขาเอามีสี่คนก็ได้
แต่อย่ามายุ่งเกี่ยวกันนะแยกบ้านกันไปเลยนะ
แล้วเธอต้องกลับมานอนบ้านฉันนะต้องอยู่กับฉันเป็นหลักเนี่ย
โรสยอมรับว่าเพราะรักคำเดียว
ธรรมดาค่ะพี่ไม่มีใครโอเค แต่ว่า เขาเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ต้องทำใจอะค่ะพี่ อาจทะเลาะกันบ้างแต่ก็ไม่เคยบกพร่องมีปัญหาก็คือว่าออฟช่วยตลอด
โรสบอกรักแค่ไหนก็ไม่รู้มันมันไม่มีคำอธิบายอะ
เอาเป็นว่าเธอยอมรับของเธอได้ก็แล้วกันนะ
ส่วนคนอื่นนะฮะภรรยาคนอื่นของออฟนะฮะ
ก็เขาบอกเขาก็ไม่อยากจะขอพูดอะไรมากไปกว่านี้นะครับ
ถามตรงเนี่ยว่ายอมรับได้ไหมก็ยอมรับไม่ได้หรอก

ก็ขออยู่เงียบกันไปแล้วก็ให้เรื่องมันจบลงแค่นี้ก็แล้วกัน
เราสอบถามไปแต่ละคนแล้วนะคนที่สองคนที่สามคนที่สี่

มันไม่ได้ว่าโอ้โหลาบลื่นแล้วก็มีความสุข
แล้วก็ได้รับการยอมรับเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจไม่ใช่
อฟเองเขายอมรับเลยว่าเขาอายเขายังยอมรับว่าเขาอาย
แล้วมันจะวุ่นวายกับชีวิตมากเลย

เพราะว่าหนึ่งในภรรยาของเขาตอนนี้ก็ท้องอยู่ด้วยใช่ไหม

ใช่ ยิ่งถ้าเกิดโอ้โหคลอดออกมาเป็นเป็นลูกสาวอย่างเงี้

หรือถ้าเป็นลูกชายคุณจะสอนลูกคุณยังไงว่า
เฮ้ย เรื่องนี้มันไม่ควรจะทำใช่ไหม